ความรู้สึกไม่ปลอดภัยของพยาบาลสาวคนหนึ่งก็เลิกงานกลับบ้าน
ก็เดินทางกลับบ้านปรากฏว่าเธอรู้สึกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งตามเธอตลอดเวลานะคะ
เข้าไปในห้างก็ยังตามเธอจนสุดท้ายเนี่ยต้องให้คนที่บ้านออกมารับค่ะ
เห็นว่าแบบดึงมือเขาด้วย
ถ้าจะถามทางก็ถามค่ะไม่ใช่เดินตาม
แบบนี้มันคุกคามนะคะ หนูแจ้งความได้นะ แจ้งได้ แจ้งสอนอ.

โอ้โหคือเธอก็รู้สึกไม่ปกติแล้วอะค่ะ
คุณเมย์นะคุณเมย์เป็นพยาบาล
แล้ววันนั้นเลิกงานก็เดินทางกลับบ้าน
บอกผู้ชายคนนี้เนี่ยทำทีเป็นมาถามทาง
แล้วมีอาการแบบดึงไม้ดึงมือ

ก็ยังตามจนเธอรู้สึกไม่สบายใจ

จังหวะที่เดินอยู่เนี่ยค่ะเธอก็ลองเปลี่ยนเส้นทาง
ลองเดินเข้าไปในห้างเผื่อว่าเข้าใจผู้ชายคนนี้ผิดไปหรือเปล่า
ผู้ชายคนนี้ก็ยังเดินตามตามแบบนี้เห็นไหมคะ
ก็ยังอยู่ในคลิปกล้องที่เธอถ่ายเลยนะคะตามมาแบบติดติดเลย
ก็เลยจนเจอพี่สาวแล้วเนี่ยถึงได้มีการมาซักถามกันนะคะ
อย่างที่เราเห็นในคลิปนะคะปรากฏว่าผู้ชายคนนี้บอกว่า
เขาก็ยอมรับนะว่าเขาเดินตามแต่เดินตามเพราะว่าเป็นห่วงนะคะ
ก็มีการท้าทายกันอย่างที่เราเห็นค่ะว่าให้ไปแจ้งความที่สอนอบางเขน
แต่ครั้นเธอบอกว่าเธอจะไปแจ้งความจริงผู้ชายคนนี้ก็เดินหนีไปเลย
รู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะว่านี่มันยังกลางวันอยู่เลยนะคะยังไม่มืดเลย
ก็เลยสุดท้ายไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สอนอบางเขนเรียบร้อยแล้วค่ะ
ปรากฏว่าพอคลิปนี้เธอเอาไปลงในโลกออนไลน์
ก็ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์บอก
เธอเคยโดนผู้ชายคนนี้เดินตามแบบนี้เหมือนกันเลย

บางคนก็บอกแถวสะพานใหม่ก็เคยโดนเดินตามแบบนี้
ผู้หญิงที่หน้าตาดีหลายๆคนก็
เคยเจอในลักษณะนี้เหมือนกันค่ะ ตอนแรกเขาไม่ได้รับเขาไม่ได้รับอะค่ะว่าเขาตามแล้วทีนี้เหมือนพี่เขาลองคุยคุยเพลินไปเรื่อยๆค่ะเรื่องอื่นแล้วทีนี้เหมือนพี่เขาก็ถามย้ำว่าแบบได้เดินตามน้องเขาจริงๆไหมเขาก็ยอมรับ
ค่ะว่าเดินตามเพราะว่าแอบว่าเป็นห่วงหนูที่หนูเป็นผู้หญิงแล้วก็เดินคนเดียวอะค่ะคือหนูรู้สึกไม่ปลอดภัยอะค่ะเพราะว่าหนูทำงานช่วงช่วงกะเช้ากะบ่ายกลางคืนเนี้ยค่ะบางทีก็รับงานนอกหนูก็ไม่อยากให้คนที่เขาทำงานแบบระยะเวลาเหมือนเรา
ถ้าไม่มีคนอื่นไม่มีตำรวจไม่มีคนนะคะก็ไม่อยากให้เกิดค่ะก็รู้สึกกลัวเหมือนกันค่ะเมื่อวาน เนี่ยค่ะคือถ้าเป็นผู้หญิงนี่เจอแบบนี้ ครั้งหนึ่งเนี่ยครับ อืม
กลับบ้านครั้งต่อไปความรู้สึกไม่เหมือนเดิมแล้ว
รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วนะคะแต่ว่ายังไงก็แล้ว
แต่เธอไปแจ้งความแล้วนะคะสำหรับผู้ชายคนนี้
ยังไงก็ต้องสังเกตแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ